เรื่องร้อนกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเมื่อวานนี้พูดกันไปแล้วสำหรับเรื่องการโกงเงินนะฮะที่
สองนักร้องสาวเดี๋ยวบอกเดือดร้อนจริงค่ะสำหรับน้องใบปอรัตยาและคุณใหม่พัชรีนั่นเองนะฮะ
ถูกสามีภรรยาหัวหน้าคณะหมอลำแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะบอกแบบนี้เลย
โดนหลอกชวนเอาเงินไปลงทุนสูญหายเป็นหลักล้านบาทอะคุณผู้ชม แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่ไปพร้อมกับทนายความนะเดินทางไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้
เดินทางไปที่สพบ้านเป็ดค่ะที่ขอนแก่นไปกับทนายความส่วนตัว
คือไปเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับเจ้าของวงหมอลำแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยค่ะ คือเรื่องของเรื่องคือเนี่ย
เธอบอกว่าเธอโดนหลอกชักชวนให้เอาเงินมาร่วมลงทุน
น้องใหม่เนี่ยโดนไปหน่อเลยสี่แสนคุณผู้ชม
ส่วนของน้องใบปอเนี่ยโดนหนักหน่อยเก้าแสนบาทค่ะ
ผลปรากฏว่าตามก็แล้วทวงก็แล้วทวงจนอาย
คู่กรณีเนี่ยนะไม่ได้เอาเงินไปลงทุนตามที่ตกลงกันไว้
ตามที่กล่าวอ้างกันไว้ตั้งแต่แรก
ลักษณะคือเอาเงินคนนี้ไปจ่ายให้คนนั้น
หมุนเวียนกันไปแบบนี้แล้วก็เอาไปใช้ส่วนตัวอีกด้วย
ท้ายที่สุดแล้วค่ะก็มาสารภาพกับน้องว่า
ไม่มีการไปลงทุนอะไรเลยแถมไม่มีเงินมาคืนให้ด้วยตอนนี้
จากสองนักร้องสาวคุณผู้ชมไม่ได้เดือดร้อนกันแค่สองคนนะ
บอกเลยอันนี้เรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่ายังมีเหยื่อหลงเชื่อ
เบื้องต้นเนี่ยเสียหายนะที่นับกันได้เนี่ยสามสิบล้านบาทกันไปแล้ว

น้องใหม่กับน้องใบปอเนี่ยเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลย
บอกว่าเจ็บใจจริงเพราะว่ารู้จักแล้วก็สนิทสนมกันมา
ไม่เคยคิดเลยว่าคนใกล้ตัวจะทำกันแบบนี้ค่ะ
ใช้ความไว้ใจของเราความเชื่อใจของเรา

ให้เราตายใจว่าเขาแบบรักเราจริงอย่างนี้ค่ะ

แม้กระทั่งคนที่แบบเรารักหรือว่าเขาบอกว่าเขารักเรา
เราก็เลยอยากออกมาเตือนบุคคลอื่น
ว่าถ้าจริงแล้วก็อย่าไว้ใจคนอื่นมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นอีก
ถ้าเรายังยังไม่ดำเนินการอะไรเลย
เขาก็อาจจะไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ผู้เสียหายที่เจอเหมือนกันในเคสนี้

คุณผู้ชมบอกว่าในการโกงในลักษณะครั้งนี้
คือผู้ต้องหาทำเป็นขบวนการนะคุณผู้ชมนะ

ไม่ได้ว่าหายไปเลยนะแต่ก็บ่ายเบี่ยงมาเรื่อยค่ะ
แล้วก็สืบพบด้วยว่ามีการโอนเงินออกไปบัญชี
บุคคลอื่นภายในทีมงานของเขาด้วยนะคะ
และเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการมาแจ้งความกันต่อ
ในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนค่ะ
อย่างที่บอกไปใครโดนเคสนี้เจอคดีนี้

ใช่ โอ้โหถือว่าร้ายแรงนะสั่นสะเทือนวงการลูกทุ่งหมอลำ
จริงค่ะแต่ว่าคนผิดก็ต้องเอามารับโทษให้ได้นะคุณผู้ชม